ต่อกันเรื่องราวดีต่อเลยแล้วกันนะครับ

กับตัวพ่อเดี่ยวไมโครโฟนโน้ตอุดมค่ะ
เขาชักชวนกันไปร่วมทริปทำบุญนะคะ
ทำบุญใหญ่เลยที่วัดพระธาตุหลวง
นครหลวงเวียงจันทร์สปลาวค่ะ
ไปร่วมงานบุญใหญ่ของพี่น้องชาวลาว
นี่ติดต่อกันเป็นปีที่สามแล้วนะคะ

หรือว่าโยมอุปถาคพระนั่นเองนะคะ
แล้วก็ยังมีได้การกล่าวนำพี่น้องคนไทย

พร้อมกับบริวารด้วยนั่นเองค่ะ
งานนี้ค่ะนอกจากที่แฟนจะร่วมอนุโม
ธนาบุญกับทั้งคู่อย่างล้นหลามแล้วนะคะ

นั่นก็คือเรื่องของการแต่งกายของคุณหมาช่านั่นเองค่ะ

ในชุดแบบวัฒนธรรมของประเทศลาวเขาเลย

ดูแล้วแบบสุภาพเรียบร้อยนะคะ
เหมาะสมกับสถานที่สวยมากเลยค่ะ
นี่คุณมาช่าเขาอายุสี่สิบเจ็ดปีแล้วนะคุณ

แต่ว่าทุกอย่างยังเป๊ะเพอร์เฟคอยู่เหมือนเดิมนะคะ

แต่ยังแจ๋วันเวลาทำอะไรพี่มาช่าเลยไม่ได้จริง
อาจจะเป็นเพราะว่าทำบุญแล้วอิ่มอกอิ่มใจด้วยหรือเปล่า